คุณผู้ชมฮะติดตามความคืบหน้าในข่าวนี้กันหน่อย

เพราะว่ามีคลิปวงจรปิดออกมาว่า
ผัวเนี่ยคือยังเจ็บช้ำ

ก็เลยถือมีดดาบตามไปฟัน
หัวเมียมีชาวบ้านชาวช่องไปช่วย

ใช้มีดที่ถือมาฟันฟันฟัน
เข้าไปมีจังหวะมีดหลุดมือนะ

โชคดีนะที่มีชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขาได้ยินเสียง
แล้วเขาเข้ามาช่วยเอาไว้ได้คุณ
คว้าทั้งมีดเอาไปทิ้งซะ

เลือดอาบหัวแล้วก็แขนก็ถูกฟันด้วยนะครับ

คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นคลิปเมื่อวาน

เป็นวงจรปิดในร้านเข้าสาร

ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ

แล้วก็ฟันเข้าไปที่ศีรษะของภรรยา

เพราะความดีเลของกล้องวงจรปิดนะฮะ

ตัวภรรยาเองก็เห็นนะว่าผัวมาแล้ว

ฉุดกระชากมาฟันที่หน้าร้าน

หลังจากที่นายบุญมา
ล้าทองคำอายุห้าสิบห้าปีเนี่ย
บุกมาฟันนางสุภาวัน

ซึ่งเป็นเมียนะฮะแล้ว

สุดท้ายนะครับชาวบ้านมาควบคุมตัว

ผู้ก่อเหตุตะโกนอยู่ประโยคเดียว

คุณผู้ชมไปฟังกันนะฮะ
มีชู้ครับ มันมีชู้ อะยังไงนะ อ๋อเรารู้เรารู้นานยัง อืมเก็บกดเหรอครับ อืมแล้วมีอะไร แล้วมีอะไรจะอยากจะบอกไหมเนี่ย อืม นานแล้วครับสองปีแล้ว ครับผม เก็บกดมาเยอะ เยอะแยะ มีเยอะ มันโกหกผมมาตลอดทั้งปีมันโกหก

มันหนีไปผมด่ามันมันมีชู้อยู่
หลังจากนั้นตำรวจมาควบคุมตัวไปที่โรงพักคุณผู้ชม
แทบใจจะขาด แล้วก็บอกกับนักข่าวบอกว่า ใช่
เมียผมเนี่ยมีชู้มีชู้และดันอยู่ใกล้กันนะคุณ
แม้จะแยกกันอยู่แต่ว่าไอ้ที่พักอาศัยอยู่ใกล้กัน
ก็จะเห็นตำตาแบบนี้เขาบอกเขาทนไม่ไหวฮะ
หัวใจของผมเนี่ยแม้จะเป็นลูกผู้ชายก็ตาม
แต่ผมทนไม่ได้ที่เมียมีชู้นะครับ
ตอนที่ไปโรงพักก็ร้องห่มร้องไห้อย่างเดียวเลยนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าถูกฟันที่ศีรษะแล้วก็ข้อศอกขวาได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลหนองฉางตอนที่ช่วยเหลือนะครับ

ใช่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันมีความคืบหน้า
คืบหน้าที่วันนี้ทีมข่าวของเราได้วีดีโอคอลไปถามกับฝ่ายหญิง

ถามก่อนเลยพี่อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง
บอกโอ๊ยมันยังเจ็บที่แผลเจ็บที่หัวยังปวดหัวอยู่เลยนะครับ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอกับอดีตผัวต้องเรียกแบบนี้

บอกว่าก่อนหน้านี้นะตอนที่ยังเป็นผัวเมียกันอยู่นะ
เขาก็จะเมาพอเมาแล้วมักจะเป็นแบบนี้
หลังทนกันไม่ไหวก็เลยต้องแยกกันอยู่นะครับ
พอแยกกันอยู่แล้วเธอก็มาทำงานที่ร้านข้าวสาร
ส่วนผัวเองก็ยังขายขนมครกอยู่
แต่พอผัวเมามักจะเอามีดบุกเข้ามาข่มขู่

ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้แจ้งความอะไรหรอกนะครับ

อดีตผัวก็ถือมีดมาที่ร้านข้าวสารที่เธอเป็นลูกจ้างอยู่

ว่าเธอแอบไปมีชู้ไปสร้างครอบครัวกับชายอื่นทั้ง
ที่เธอบอกว่าไม่เป็นความจริง
เธอก็ไม่รู้จะพูดยังไงจะอธิบายยังไงกับอดีตผัวแล้ว
ใครทำอะไรไว้ตอนนี้ก็รับกรรมที่ตัวเองก่อ

เธอบอกว่าไม่แล้วใครทำกรรมไว้นะ

แล้วก็เธอจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
มันหลายครั้งแล้วเอามีดมาจี้แล้วรอบหนึ่งที่ร้านข้าวสารแต่เราไม่ได้แจ้งความ ก็คือว่าเป็นผัวเมีย แล้วมีอีกครั้งหนึ่งไปด่าประจานว่ามีชู้ ก็เอาตำรวจมาไล่ ข้าวสารเขาเสียชื่อ แล้วครั้งนี้เขาก็เดินกันเลยเครับ ขาก็กล่าวหาหนูว่าหนูมีชู้ไปสร้างครอบครัวกับใครสองสามปี ครับ
จะกินยังไม่พอ อืม

เรื่องการมีชู้เธอปฏิเสธ

แต่พอฟังตอนที่อดีตผัวตั้งแต่โดนจับที่ร้านข้าวสาร

มีชู้มีชู้ผมแค้นมากเลยอย่างนี้
และอีกอย่างคือพอแยกกันนะคุณ
ดันอยู่บ้านติดกันอาศัยอยู่ห้องติดกัน
และตัวผัวก็บอกแบบนี้บอกว่าเห็นแล้วมันก็ช้ำใจ
อยู่ใกล้กันไปอยู่ที่อื่นเลยได้ไหม
นี่แหละทีนี้เราก็เลยต้องถามผู้ใหญ่บ้านไง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าเนี่ยนะคะผู้ใหญ่ทีอินเล็กเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมานะสองคนนี้ก็เป็นลูกบ้านใช่ไหม
ผัวเมียคู่นี้ก็ทำมาหากินก็ช่วยกันดีแหละ
ยังขายขนมครกอยู่ด้วยกันนะตะกร
มันมีเรื่องทะเลาะกันจนถึงฟ้องหย่านี่แยกกันอยู่

จริงคู่นี้เขาใช้ชีวิต อยู่ด้วยกัน มานี่ สามสิบ ปีนะไอ้ผู้ชายก็ พา ขนมครกเหมือนเดิม
แล้วจู่เนี่ยฝั่งผัวน่ะเมาแล้วมาระบายให้กับผู้ใหญ่ฟังว่า
ผู้ใหญ่ผมจะฆ่าอดีตเมียผมให้ตายไปเลย

ผู้ใหญ่ยังบอกว่าเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เห็นกับตาหรือเปล่าว่าเมียไปทำแบบนั้น

ทำมาหากินกันขายขนมครกกันอยู่ดีนะฮะ
แล้วก็พอเลิกกันผู้ชายก็ยังขายขนมครกอยู่
ส่วนผู้หญิงก็มาเป็นลูกจ้างร้านข้าวสารนะครับ

โอ้โหตำรวจสพนฉางก็คุมตัวนายบุญมา

เจ้าตัวก็ยืนยันด้วยน้ำตานองหน้าเลยคุณปมก่อเหตุ
เพราะว่าครับแค้นใจว่าอดีตภรรยาไปมีชายอื่น
คุณผู้ชมเมื่อวานเขาพูดโอ้โหน้ำตาคลอ

เขาบอกว่าแม้ผมจะหัวใจแข็งแกร่งเป็นลูกผู้ชายนะ
แต่ผมทนไม่ได้เพราะผมยังรักเขาอยู่นะฮะ
อยู่กินกันมาด้วยกัน สามสิบ ปี
คุณผู้ชมฮะแต่ยังไงก็โดนดำเนินคดีนะครับ